มาดูที่อยุธยากันหน่อยค่ะคือมันเกิดเหตุการณ์เมื่อคืนที่ผ่านมาสามทุ่มกว่าๆ น้ำเนี่ยมันซัดถนนคันคลอง แล้วมันขาด ทีนี้พอขาดน้ำมันก็ทะลักมาค่ะครับ ครับ เออ ครับ
พื้นที่สามอำเภอท้ายน้ำนี่โอ้โหน้ำก็ทะลักเข้ามาแล้วก็ท่วมเดี๋ยวมาดูนะว่าความคืบหน้าเช้านี้เจ้าหน้าที่ไปซ่อมหรือยัง
แต่ไปดูภาพเมื่อคืนก่อนดีไหมคะมันซัดและขาดขนาดไหนค่ะ เอาแล้วหักแล้วครับหักแล้วครับนาทีนี้ครับถนนขาดไปที่เรียบร้อยแล้วครับ ถนนขาดไปที่เรียบร้อยแล้วครับ ฝั่งเก้าเจ็ดรับน้ำเลยครับฝั่งเก้าเจ็ดรับ

เสนาบางซ้ายแล้วก็ลาดบัวหลวงค่ะโอ้โหแล้วยิ่งด่านแรกนะโรงพยาบาลเสนาติดอยู่กับคันคลองด้วย
ใครที่อยู่ริมคลองก็ต้องยกของขึ้นที่สูงแล้วก็ติดตามสถานการณ์นะคะ
ทีนี้พอถนนมันขาดแบบนี้ก็กลัวสิว่าน้ำมันจะไปซัดพัดเอาเสาไฟโค้น

เจ้าหน้าที่เขากลัวเรื่องไฟดูดไฟช็อตเขาก็เลยตัดตัดกระแสไฟฟ้าก่อนเลยนะคะ
ซึ่งผู้ว่าผู้ว่าอยุธยาเนี่ยก็ไปตรวจสอบจุดถนนทรุดตัวใต้ผิวถนนเนี่ย
มันเป็นท่อสูบน้ำแบบขนาดใหญ่ของกรมชลประทานเลยค่ะ
นี่ก็ทำงานกันตลอดทั้งคืนนะคะ ใช่ครับ

ชาวบ้านเขาบอกว่าโอ้บ้านผมเนี่ยนะเปิดเป็นอู่ซ่อมรถ
อยู่ติดกับคลองเจ้าเจ็ดเลยแล้วจุดตรงนั้นมันต่ำสุด

เขาบอกว่าพอถนนคันคลองขาดนี่โอ้โห
หนักเลยต้องย้ายพวกอุปกรณ์ต่างกลางดึกเลยค่ะ
คือชาวบ้านเดือดร้อนกันทั้งหมู่นะ ฮะ ใช่ เดี๋ยวลองฟังหน่อยไหมคะ รถงี้ ออกออกทันไหมพี่ มันคืออันไหนที่ขยับได้เราก็ต้องขยับอันไหนที่ว่ารถชนหนักมาอะไรมาเงี้ยมันออกไม่ได้เราก็ต้องหนุนนะครับ เราก็ไม่รู้จะทำไงมันเหนื่อยอะยังไงแล้วเนี่ยขยับได้ก็ขยับแต่ว่ารถบางคันขยับไม่ได้ต้องให้จมน้ำแบบนี้หรอ ใช่ใช่ ค่ะ เออมัน เนี่ยเออเออ ครับ รถลูกค้าด้วยนะที่เอามาซ่อมอยู่ในอู่เนี่ยนะฮะ แต่ดู บ้านชาวบ้านสิคุณ
ท่วมขนาดนี้ แล้วอย่างร้านเมื่อกี้เขาบอกเดี๋ยววันนี้ต้องเสริมไม้หนุนให้มันสูงขึ้นอีกอะกลัวกลัวจะ ไม่พ้นน้ำแต่ทีนี้คุณผู้ชมเหตุการณ์อะไอ้ที่คันคลองมันแตกเกิดขึ้นตอนสามทุ่มกว่าๆใช่ไหมเช้านี้เป็นยังไงบ้างคะเราก็ไปสำรวจตรวจสอบโอ้โหกรมชลประทานผู้ว่าผู้นำท้องถิ่นเจ้าหน้าที่ศูนครับย์บรรเทาสาธารณภัยจังหวัด ครับ

อันนี้ไปตรวจสอบนะฮะคันดินอะไรต่างบางทีมันพังถล่มลงมาแล้วนะคุณนะ
พอมันพังน้ำมันก็ทะลักเข้าท่วมชุมชนนะครับ

ท่วมบ้านเรือนประชาชนทุกอำเภอในจังหวัดสิงห์บุรี
หลังจากถนนคันคลองในพื้นที่อำเภอสัพพยาจังหวัดชัยนาธนะคุณ
ถูกน้ำกัดซ้อจนถนนถูกตัดขาด
ทำให้มวลน้ำไหลบ่าลงพื้นที่จังหวัดสิงห์บุรีเพิ่มมากขึ้นนะครับ
นอกจากแม่น้ำจากแม่น้ำเจ้าพระยาน้ำจากแม่น้ำเจ้าพระยาแล้วนะฮะ
ประชาชนยังได้รับผลกระทบจากแม่น้ำน้อย
ที่เอ่อล้นเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชนในหลายพื้นที่ขยายเป็นวงกว้างนะคุณนะ
ตอนนี้ทำให้ทั้ง หก อำเภอของสิงห์บุรีได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมทั้งหมดแล้วนะครับ
ซึ่งมีผู้ได้รับผลกระทบ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยยี่สิบห้า ครัวเรือนนะฮะ
โดยประชาชนที่รับผลกระทบบางส่วนนะครับก็ต้องมาตั้งเต็นท์อาศัยอยู่ริมถนน
บางส่วนต้องย้ายไปอาศัยอยู่บ้านญาติที่น้ำยังไม่ท่วมนะคุณนะ
บางส่วนไปอยู่ศูนย์พักพิงชั่วคราวที่ทางจังหวัดแล้วก็หน่วยงานจัดไว้ให้
บางส่วนยังคงอาศัยอยู่ชั้นสองคุณดูเมื่อกี้ลูกเด็กเล็กแดงนะฮะ

ผู้ว่าราชการจังหวัดสิงห์บุรีลงพื้นที่นำถุงยางชีพ
มอบให้แก่ผู้ประสบภัยในพื้นที่นะครับ

ทีนี้ทางจังหวัดก็ต้องวางแผนในการช่วยเหลือแหละ
เพราะว่าน้ำจากแม่น้ำเจ้าพญาก็ยังมาอยู่นะคุณนะ
แม่น้ำน้อยน้ำก็ยังเยอะอยู่ในพื้นที่สิงห์บุรีนี้นะครับ
ส่วนช่วงเช้านี้ฮะเก้าโมงครึ่งนะครับ
ที่บริเวณริมถนนหมู่สองตำบลราชสถิต

เจ้าของสังเวียนฟาร์มนะฮะนำรถแบ็คโฮเนี่ย
ตักซากไก่ใส่รถหกล้อเพื่อนำไปฝังกลบแล้ว
หลังจากเมื่อวานนะคุณได้ถูกน้ำไหลทะลักเข้าท่วมฟาร์มไก่
ทำให้ไก่เนื้อที่เลี้ยงไว้นะคุณอายุประมาณสักสามสิบห้าวันจมหมด

กี่ตัว ทายครึ่งแสน
ห้าหมื่นกว่าตัว ห้าหมื่นตัวนะฮะ
ลุงอุเป็นเจ้าของฟาร์มลุงอุเล่าให้ฟังบอก
เมื่อวานน้ำไหลทะลักเข้าท่วมฟาร์มไก่เนื้อที่ลุงเลี้ยงไว้นะครับ
เลี้ยงไว้ในฟาร์ม ห้าถึงหกหมื่น ตัว
อายุใกล้จะจับเอาไปขายได้แล้ว
ซึ่งระหว่างรอจับไปขายน้ำมันไหลทะลักเข้าท่วมฟาร์ม
กันกันไม่อยู่เอาไม่อยู่นะฮะ
ทางเจ้าหน้าที่ต่อชดมาทำการช่วยขนย้าย

ขนย้ายได้ก็เกิดรถดับคุณ
ทำให้รถจมน้ำไก่ก็ตายไป ห้าหมื่น ตัวนะฮะ
อกจากนี้ยังมีบ่อปลาดุกอีกห้าบ่อจมน้ำนะครับ

เบื้องต้นเสียหายโดยต้นทุนไม่ต่ำกว่า ห้า ล้านบาท
ส่วนซากไก่ได้เร่งขนย้ายนำไปทำการฝังกลบต่อไป
คุณลุงอู๋ก็ท่านก็วัยหกสิบหกเจ้าของฟาร์มท่านก็โอ้โห

นอนก่ายหน้าผากเหมือนกันกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ
คุณผู้ชมอยู่ในพื้นที่ไหนยังได้รับผลกระทบจากภัยน้ำท่วม